Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดคุยกันถึงเพลงใหม่พร้อมแฟชั่นเท่ๆของแอมมี่กันไปแล้ว
แต่วันนี้สองแม่บ้านจะมาขอล้วงลึกเรื่องหัวใจกันหน่อย
มาอัปเดตสถานะหัวใจแอมมี่กันบ้าง
จะว่างอยู่หรือเปล่าไปฟังจากเจ้าตัวพร้อมๆกันเลย
กลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ใครต้องคิดถึงแบบว่านอกจากจะเป็นนักร้อง

แล้วก็การแต่งตัวที่แบบเป็นเอกลักษณ์แล้ว
ตอนนี้เรื่องหนึ่งที่แบบว่าคนติดตามเยอะมากนั่น

นี่นี่เธอชมลูกเขาอยู่ว่า

น่ารักดูตลอดเลยเป็น
แบบดาราในดวงใจชักกี้
แต่ว่าน้องเขาแบบเวลายิ้มเขาจะมีเอกลักษณ์ไง

แค่นี้นะ
ดีกว่าว่าดื้อไหมสำหรับลูกสาวคนนี้

เพราะว่าการที่แบบตั้งแต่แรกเขาออกมาอยู่กับผู้ใหญ่
หรือแบบออกงานกับเราค่อนข้างบ่อย
มันก็เลยแบบเหมือนเหมือน

เหมือนแบบกลายเป็นแบบถูก เออโอ ผู้ใหญ่โอ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกคนแบบสมมุติพอแอมมี่จะไปดุก็ไม่เป็นไร

แต่บางทีเด็กอะเนาะมันแบบว่ายังไม่
รู้ว่าต้องทำตัวยังไงอะไรยังไง
ลูกสาวเนี่ยเขามีแววดนตรีหรือเปล่า อ๋อ

แอบอยู่คนเดียวที่บ้าน เลยอะน่ารักอะจริงๆมันเป็นแบบเด็กน่ารัก คุยเรื่องสถานะหัวใจ
บางทีเราผมเกิดมาในโรงเรียนผู้ชาย

ชายล้วนกรุงเทพคริสเตียน ซึ่ง
เวลาถ้าเกิดเราจะคุยเรื่องแบบที่ลงลึกไปถึงเรื่องนี้
ก็จะไม่ได้แล้วเด็กไม่ไม่ได้เขิน

เขาไม่ได้เป็นคนเป็นเพื่อนที่แบบเป็นแก๊งมาก

มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาเราก็ดีนะ มีแบบว่าเหมือน มีเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าคนรู้ใจ
แต่ว่ายังรอดูไปเรื่อยๆป่ะ แล้วมีปรึกษาปรึกษาคุณไอด้าไหม มีไหม เออรอดูเลยครับผมคือตอนนี้ โอ้ย
คนนี้เก่งรู้เองตลอดอะ ไม่ต้องปลึกไม่ต้องปลึก จับได้ตลอด
แต่อย่างนี้เรามีแบบว่าประสบการณ์ด้านความรักอะ
ก็คือแบบอย่างนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันมีแบบทำให้มุมมองความรักของเราเปลี่ยนไปบ้างไหมอะ
ก็ตอนนี้มันก็เปลี่ยนเพราะว่ามันมีลูกสาวด้วย อย่าง คนที่เขาเข้ามาก็คือแบบอ่าวุฒิภาวะเขาก็ต้องถึงในแบบการ ที่จะอยู่กับเด็ก อืมอืม
เขาก็ต้องเข้ากับลูกเราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ต้องแบบ
เขาก็ต้องรองรับกับอ่า
สื่อหรือว่าแบบคนที่จะวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนี้ก็ต้องแข็งแรงพอสมควร

แรง นี่แข็งแรงมากเลยเนาะ

อย่าว่าแอมมี่ ว่าเราเนี่ย
วันนี้นะคะจะให้พูดถึงสามข้อคุณสมบัติของผู้หญิง
ที่แอมมี่คิดว่าคนนี้แหละจะเป็นคนข้างกาย
เอาแค่สามข้อง่ายที่ได้สามข้ออันดับแรกอะ
ก็คือเราเราเป็นคนที่เรา ติดอยู่กับรูปลักษณ์อยู่แล้ว
โอเค ต้องต้องต้องสูงต้องผมยาวไหมหรือผมสั้นก็ได้ผมสั้นได้แหละผม

ดูดี มีสไตล์ อันหนึ่งละดูดีอันดับแรก อันสอง อย่างอะอะ
เอาเป็นดูดีแล้วก็คืออันนี้ก็อย่างที่สองคือรสนิยมใกล้เคียงกัน
คือผมจะเป็นคนบ้าหนังบ้าเพลงครับอันนี้ขอเป็นข้อเดียวกัน
อย่างที่สองก็คือน่าจะเป็นแบบเออเข้ากับลูกต้องเข้ากับลูก ต้องเข้าแบบ ได้จริง เราได้
แบบไม่ คือตอนนี้ก็จะมีคนแบบอ้ารักลูกฉันอย่างนี้ด้วยวัยด้วย ไม่ได้เฟค
แต่ว่าเรามองไปถึง step ที่เขาต้องสอนลูกได้ต้องแบบต้อง ต้องอยู่กับลูกแล้วได้ซึมซับอะไรดีๆด้วย
เพราะว่า เพราะก็คือวันหนึ่งเขาก็ต้องแบบว่าอยู่ใกล้ลูกเราเนอะ
ถ้าสมมุติแบบลูกเราอยู่ใกล้คนดีมันก็จะดีไปด้วย
ใช่ครับ หลายๆอย่าง อันนี้ ยัง ครบสามข้อแล้วอ้าวยังไม่
นางบอกว่ารวมรวบตึงเป็นหนึ่ง

สุดท้ายก็ขอเป็นจิตใจดี

ต้องต้องแข็งแรงด้วยเพราะว่าเราค่อนข้างจะเป็นคนที่อยู่กับคนยาก
เพราะฉะนั้นแบบคนที่อยู่กับเราก็ต้องแบบต้องอดทนเราพอสมควรเหมือนกัน
เฮ้ยเธอเมื่อวันก่อนเรากระโดดลงมานะ
เราไม่เป็นไร เลย เราแข็งแรง ไม่เป็นไร เราแข็ง เราแข็งแรงเราอดทนมาก เราอดทนมากเลยตอนนี้กระดูกเราหักเราไม่ไปหาหมอ อันนี้ก็เป็นมุมมองความรักอีกมุมมองหนึ่งนะของแอมมี่ทำให้เรารู้จักมากขึ้น ใช่ไหมนอกจาก ครับ
ที่เราแบบว่าปกติรู้จักแต่แบบเพลงไงไม่เคยได้มานั่งพูดคุยกันวันนี้แบบเข้าใจแล้ว
ก็งงกันไปใหญ่เลย อ๋อ ไม่ไม่ไม่งง น่ารักน่ารัก ชีวิต คุณนี่ยังมีหลากหลายเรื่องราวให้เรา ค้นหา อีก อืม เขา เขาเป็นคนสนุกสนานเนอะ ตอนแรกเรานึกเขาเป็นคนเงียบๆนะใช่ เออเรื่องคุณนี่แบบ มีเรื่องให้พูดถึงเยอะ มากเลยเนาะ เออ ใช่เขาพูดกันตลอดอะ เออ
ได้แต่วันนี้หมดเวลาแล้ว

พรุ่งนี้ยังอยู่แล้วพรุ่งนี้อยู่แบบยาวเต็มเลยด้วยซ้ำ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ติดตามรายการเราย้อนหลัง

วันพรุ่งนี้นะคะเราจะล้วงลึกเรื่องอะไรอีก

วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเราทั้งสามคนลาไปก่อน
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ย
โปรดติดตามตอนต่อไป